สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
เล่าเส้นเป็นเรื่องกลับมาแล้วค่ะกลับมาช่วงนี้ได้เวลาชิมกันสักที
ไม่อยากจะอวดว่ากลิ่นมันช่างหอมแบบสุดบรรยายเลยทีเดียวค่ะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้เฮียน็อตมาการันตีด้วยตัวเองดีกว่า
เอาละครับพร้อมชิมแล้วนะครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังในตำนานของย่านรามคำแหงแห่งนี้นะครับผม
อ่า เมื่อกี้ยังคล่องใจเรื่อง เนื้อสดตัวนี้ว่าไม่ได้หมักอะไรเลยมันจะนุ่มได้อย่างไรขอกินหน่อยแล้วกัน
คือถ้าเวลา เอ่อใช้น้ำร้อนราดไปเนี่ย เนื้อมันก็สุกแล้วถ้าเราเอาไปลวกนานๆเนี่ยมันก็จะแข็งมันก็จะไม่ อร่อยอืม อืม
เทคนิคคือเนื้อต้องสดต้องดี ถูกไหมสไลด์แล้วก็เวลาลวกเนี่ยแค่ลวกน้ำร้อนเฉย ๆอย่าไปต้มนานค่ะ แค่เอาน้ำร้อนเดือดๆนะคะ
ถ้าต้มนานเนี่ยมันจะแข็งเลยนี่คือเทคนิคเลยนะครับผมแล้วผ้าคีริ้วนี่เหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ ค่ะ แคบบัวค่ะ เหมือนกันเลยนะ อ้าวละชิมนี่อะไร แคบบัวเหรอเขากินคู่กับนี่เหรออ๋อ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แล้วแคบวัวทำไมมันเป็นแบบนี้อะ เขาจะใช้หนังวัวค่ะ หนังวัวแล้วก็เอาไป อบแล้วก็ไปทอด
อบแล้วก็ทอดก็จะได้มาเป็นลูกกลมกลมเหลี่ยมแบบนี้ ชิมชิมชิม ค่ะ
สัมผัสแรกเลยมันได้กลิ่นหอมของพริก กับพริกไทยตัวนี้
คือทำให้น้ำซุปเนี่ยมันมีความทานเข้าไปแล้วมัน
แบบมันเหมือนสดชื่นอะ มันหอมหอมพริกหอมพริกไทย
แล้วก็น้ำซุปเองก็มีรสชาติที่กลมกล่อมอยู่แล้วคือไม่ได้มีรสไหนโดดเด่นเป็นพิเศษ
ไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้หวานไม่ได้เค็มเป็นรสกลางกลาง
ซึ่งทานรวมกันแล้วไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มเติมเลยก็ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่แบบ รสชาติดีมากมากจ้ะ

ตั้งแต่มาอยู่ที่รามคำแหงยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยเป็นไงบ้างลูกคงลูกค้าแถวนี้
ก็ผลตอบรับดีค่ะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นทางลัดไปออกเส้นข้างหลังได้
ก็จะกลับมาเป็นลูกค้าเก่าเก่าแล้วลูกค้าใหม่ใหม่มีไหมแถวนี้
มีค่ะก็ลูกค้ามาเรื่อยบางคนเขาก็ไม่เคยทานเลยเขามาตัดผมฝั่งขนุน
เขาก็มองมาเอ๊ะทำไมร้านนี้คนเดินแถวนี้จะไม่ค่อยทานมีแต่คนขับรถมาแล้วก็มาจอดแล้วก็มาทาน
เขาก็เลยมาลองชิมดูก็เป็นลูกค้าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ก็เป็นข้อสังเกตของแถวนี้ว่าเอ๊ะปกติเปิดร้านแถวนี้ต้องเป็นคนแถวนี้ทานเยอะสิ
เริ่มสังเกตแล้วสงสัยร้านนี้จะดัง ลองมากินดีกว่า Có.
กินปุ๊บกลายเป็นลูกค้า พอได้ค่ะ

อ๋อถ้าเกิดใครเคยคุ้นเคยที่เคยอยู่สยาม
นะครับผมอยากรู้ว่าเอ๊ะหายไปไหนตอนนี้อยู่รามคำแหงแล้ว
ก็สามารถมาทานได้แต่มาทานวันไหนที่จะเปิดล่ะแล้วเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดสิบโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นค่ะ ทุกวันค่ะ ทุกวันไหม ไม่มีวันหยุดเลย
เดือนหนึ่งหยุดวันเดียว ศุกร์ที่สามของเดือน วันไหน ศุกร์ที่สามของเดือนหยุด
แล้วเทศกาลทางศาสนาหยุดไหม หยุดนะของอิสลามเขามีเทศกาลอะไรบ้าง หยุดค่ะ
ก็มีออกบวช ค่ะ สองวัน ออกบวช เอาบวชนี่หยุดนานแค่ไหน อ๋อสองวันเท่านั้นเอง
ส่วนใหญ่ก็เปิดทุกวันนะยกเว้นวัน แล้วก็อ๋อปีใหม่หยุดสองวันสามสิบเอ็ดกับหนึ่งแล้วก็สงกรานต์หยุดสองวัน อืม
เทศกาลไทยเทศกาลของอิสลามหยุดหมดแต่หยุดส่วนใหญ่หยุดสองวัน นะครับผม เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างว่า ค่ะ
อาชีพที่คุณพ่อเราทำมาแล้วก็เลือกให้เราทำต่อเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงดูเราได้ถึงทุกวันนี้
ก็อัลฮัมดุลิลลาค่ะก็ลูกๆก็จบกันหมดก็พอใจแล้วค่ะก็ส่งให้ลูกได้เรียนถึงปริญญาตรี
นี่จบทุกคนแล้ว ถ้าไม่มีคนทำต่อทำไงอะ ให้ผมทำโอเคเยี่ยมเลยเดี๋ยวเริ่มแต่วันนี้เลยพูดแล้วนะโอเค ทุกคนแล้ว ให้คุณทำ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณครับ ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงเฮียก็ระวังตัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่หน่อยครับสวัสดีหน่อยบีทีก๋วยเตี๋ยวเลือดเดือด
เอาชื่อก่อนทำไมตั้งชื่อนี้เลือดเดือดคือ เลือดเดือดเหรอคะ?
เลือดเดือดนี้พี่ชายเขาเป็นคนตั้งแต่จริงจริงแล้วเมื่อก่อนเนี้ย
ก่อนที่จะขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะพี่ชายเขาก็จะขายพวกข้าวแกงอะไรมาก่อน
โจ๊กอะไรมาก่อนนะคะขายที่ตึกนี้แหละอ่า
ทีนี้ไปไปมามาก็ญาติเขาก็ให้สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือมา อ่า
แล้วก็ที่นี่เขาก็มา เอ่อ มาทำ ทำขายที่นี่แหละค่ะ
ก็เราก็ปรับปรุงสูตรไปให้คนแถวนี้เขาชอบ
คือเริ่มจากขายข้าวแกงก่อนแล้วก็ได้สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือแสนอร่อยมา ใช่ค่ะ
ก็เลยอะไม่ขายข้าวแกงแล้วข้าวแกงมันวุ่นวายทำหลายอย่าง
เราเปลี่ยนขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า แล้วก็ปรับสูตรไปปรับสูตรมา ใช่ อ่า
จนถูกใจคนแถวนี้ แล้วชื่อร้านน่ะเลือดเดือดมา คนแถวนี้
เดือดเนี้ยค่ะก็คือน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวเราเป็นน้ำข้น อืม
บ้านก็จะชอบทานก๋วยเตี๋ยวทานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะมีปัญหาก็คือเวลาทานน้ำไม่ค่อยร้อน
น้ำไม่ค่อยจะสะใจเท่าไหร่
ทีนี้พอเรามาทำเองเนี่ยเราก็อยากให้น้ำที่มันเหมือนที่เราต้องการนะคะ
ก็คือซดแล้วมันร้อนร้อนแล้วมันเดือดอ่ามันในเนี้ยค่ะ อืม
ทีนี้เหมือนกับว่าลูกค้าเขาก็บอกว่าเออเนี่ยน้ำน้ำซุปเนี่ยมัน
ข้นมากเหมือนเลือดเลย แล้วเจ้าของร้านเนี่ยค่ะอืม
เป็นคนใจร้อนเรียกกันไปเรียกกันมาก็เลยตั้งชื่อเป็นเลือดเดือดไป
เดือดไปเลยแล้วบีทีอะบีทีมันอะไร บีทีก็คือเป็นชื่อย่อของพี่ชาย
ชื่อยอมชื่ออะไร บอยแล้วที บอย บอยที
แล้วก็แฟนเขาตู อ่า อ๋อบอยกับตูบอยกับตู
เตี๋ยวเลือดเดือดนะเปิดมานานหรือยังครับสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว สำหรับก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว ใช่จ้ะ
กรณีข้าวแกงเราไม่นับ อ้าวแล้วพี่พี่เขาไม่ทำ ค่ะ
บอยไม่ทำแล้ว เขาไปเปิดสาขาใหม่ที่พระรามสอง
ยังมีสาขาใหม่นะคะที่พระรามสอง ชื่อเดียวกันเลย ใช้ชื่อเดียวกันเลย
บีทีก๋วยเตี๋ยวเลือดเดือดเหมือนกันเลย ขายดีแบบ ซอยพุทธบูชา
ขายดีมาก ขอไปดูสูตรข้างในแล้วว่ามีสูตรอะไรทำไมถึงขายดิบขายดี
เชิญค่ะเชิญค่ะ อ๋อที่ว่าเดือดเดือดเนี่ย
แท้ก็มาจากความเดือดพลาดของน้ำซุปใส่เลือดลงไปต้มนั่นเองค่ะ
แม้มีไอเดียตั้งชื่อร้านสะดุดหูแบบนี้ถือว่าผ่านผ่านผ่านไปเลยค่ะ
แต่ชื่อดีแล้วรสชาติก็ต้องดีด้วยยังไงช่วยพาไปดูส่วนผสมกันหน่อยนะคะ
อยากรู้เหลือเกินว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่นี่เขาใส่อะไรลงไปบ้าง
เอาละครับบุกเข้ามาในครัวแล้วอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของหมู ที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวหมูหมูตุ๋นมีอะไรบ้าง ใช่
ก็ดูสิ โอเคแหมเดือดปุดปุดปุดปุดปุดเลย อ่านี่ค่ะ อันนี้มันก็จะมีกระดูกอ่อนใบพาย
กระดูกอ่อนใบพายนี่มันเป็นส่วนไหนนะครับ อ่ากระดูกอ่อนที่มันติดสะโพกหมูอะค่ะ
อ่าจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้มีกระดูกอ่อนอยู่ด้วย พอพูดถึงกระดูกอ่อนใบพายของเนื้อหมู
อาจไม่คุ้นหูกันสักเท่าไหร่เพราะที่จริงแล้วนะคะเจ้าส่วนนี้ก็คือ
ซี่โครงแก้วหรือกระดูกอ่อนสีขาวติดเนื้อที่อยู่บริเวณสะโพกหลัง
โดยหมูหนึ่งตัวจะมีกระดูกส่วนนี้เพียงสองชิ้นเท่านั้น
บรรดานักชิมจะรู้ว่ากระดูกอ่อนส่วนนี้เป็นส่วนที่อร่อยที่สุด
ไม่เชื่อไปฟังจากปากคุณน็อตกันเลยค่ะ
แล้วมีอะไรอีก ใช่ค่ะก็จะเป็นสันคอ
สันคอ สันคอก็จะเป็นเนี่ยค่ะที่ใช้ทำหมูตุ๋น
ก็จะเป็นหั่นก้อนอย่างนี้ มันก็จะมีไขมันแทรกใช่ไหม
ไขมันนิดนึง เวลาตุ๋นก็นุ่มสองอย่างนี้เอง อ่าแล้วมีอะไรอีก
สองอย่างใช่มีสองอย่างแล้วเวลาตุ๋นเนี่ยต้องใส่อะไรบ้างครับ
นี้ก็จะมีเป็นพวกเครื่องยาจีนแล้วก็จะมีน้ำหมัก

หมักหมูไว้ใช้เครื่องหมักต่างเนี่ยหมักเอาไว้
ใช่เอามาหมักเครื่องเครื่องหมักต่างก็มีหลายชนิดเลยประมาณสิบชนิดได้ สิบชนิด

ใช่ค่ะ อ๋อแล้วก็ใช้น้ำแรกของ อ่า ซุปน้ำซุปเติมเข้าไป

น้ำแรกก็คือเป็นน้ำซุปที่ว่าใช้ทำน้ำก๋วยเตี๋ยว
เมื่อต้มพร้อมจะเป็นก๋วเตี๋แล้วเอาน้ำนั้นมาตุ๋นต่อ

ไม่ใช่ค่ะเอ่อน้ำแรกนี้เราก็จะตักพักไว้เพราะว่าตุ๋นกลางคืนสองรอบ อืม
คือต้มน้ำซุปเรียบร้อยแล้วเราตักน้ำแรกเก็บไว้เก็บไว้เพื่อตุ๋นหมูตอนกลางคืน

หมูจริงจริงค่ะแล้วตรงไหนเลือดเดือดมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เลือดหมูของที่ร้านเนี่ยค่ะจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ
เลือดนี้เราจะต้องกองกองแล้วก็หมักกับตะไคร้ก่อนเพื่อให้มีกลิ่นหอม
แล้วเลือดมันจะได้สดและอยู่ได้นาน

ใช่แล้วก็คั้นคั้นแล้วก็เอามาปั่นอีกรอบหนึ่ง

ปั่นเสร็จแล้วมันก็จะมีพวกฟองพวกอะไรก็ต้องกรองอีก

ใช่ค่ะ มันก็จะหอมเก็บได้นาน
จริงก็คือเลือดเดือดนี่ก็คือน้ำซุป

ข้นเหมือนใส่เลือดไปแล้วใช่ค่ะแต่จริงไม่ได้ใส่เลือด

ก็คืออ่าถ้าลูกค้าจะทานน้ำข้นเออน้ำข้นก็คือเราก็เอาน้ำตักน้ำซุปจากในหม้อนี้ให้เลย
แต่ว่าถ้าน้ำตกก็คือเอาเลือดใส่เข้าไป

ค้นจากเครื่องตุ๋นยาจีนเราก็มี ทั้งหมดประมาณ สิบห้า ชนิด

มันจะเพิ่มแล้วก็ก็จะมีใส่พวกผลไม้แห้งด้วยเพื่อความหอม

แห้งอาจจะเป็นสับปะรดก็ได้หรือว่าเป็นลำไยแห้งหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

เพิ่มความหวานความหอมของน้ำซุปเข้าไปนะครับผม

เส้นเหรอคะก็เส้นหมี่อ่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเส้นใหญ่เส้นเล็กวุ้นเส้น

อันนี้คือตัว

เอาเส้นเล็กรวมหมูทุกอย่างเลยครับผม

เรื่องรสชาติความอร่อยคงต้องรอกันสักครู่

แล้วกลับมาชิมก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูเลือดเดือดกันค่ะ
รสเข้มข้น
จริงแล้วก็ น้ำซุปนี่ร้อน